เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สามีภรรยาคู่หนึ่งมาร้องขอความเป็นธรรม
กับสายใหม่ต้องรอดค่ะคุณผู้ชมคือว่าเขาไปรอคลอดที่โรงพยาบาล
แล้วก็โรงพยาบาลนี้เป็นโรงพยาบาลที่เขาไปฝากท้องเอาไว้ตั้งแต่แรกนะคะ
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยโดนปฏิเสธทำคลอดค่ะเวลาก็ล่วงเลยไปจนสุดท้ายเนี่ยลูกเสียชีวิตค่ะ เป็นเหตุการณ์
ที่พ่อกับแม่นะคะก็หดหู่ค่ะเพราะ ว่าที่ทารกแรกเกิดเสียชีวิตนะคะก็นำร่างของลูกที่เพิ่งคลอดไปทำพิธีบำเพ็ญกุศลที่วัดแห่งหนึ่งนะคะโอ้ทำไมอะ
ช่วงสายของวันนี้ค่ะสามีก็เอาหลักฐานมาร้องขอความเป็นธรรมกับทีมงานสายใหม่ต้องรอด
โดยขอความเป็นธรรมว่าลูกเสียชีวิตหลังเดินทางไปทำคลอดที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งในจังหวัดระยองค่ะ
แล้วลำดับเหตุการณ์แบบนี้ก็คือว่าเขาไปฝากคันแบบพิเศษที่โรงพยาบาลนี้
ตีสามของวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ภรรยาเจ็บท้องก็ส่งตัวไปโรงพยาบาล
โรงพยาบาลรับตัวไปตั้งแต่ตีห้าถึงเจ็ดโมงเช้า
หมอก็ตรวจอาการเบื้องต้นพบว่าปากมดลูกเปิดมีสายสดือไหลออกมา
จำเป็นต้องผ่าคลอดแต่สามีบอกว่าโรงพยาบาลไม่รับผ่าคลอดก่อนกำหนด
เขาก็เลยต้องประสานไปคลอดที่โรงพยาบาลอื่นนะคะชำระค่าใช้จ่ายเรียบร้อย
แล้วเดินทางไปที่โรงพยาบาลนั้นปรากฏว่าหมอตรวจแล้วแจ้งว่าลูกเสียชีวิตแล้วค่ะ
เนี่ยค่ะแม่ของเด็กก็วีดีโอคอลคุยกับทีมงานด้วยนะคะ
ว่าถ้าหากว่าแจ้งเขาตั้งแต่แรกว่าไม่รับคลอดก่อนกำหนด
เขาก็จะไปโรงพยาบาลอื่นเลย
แล้วก็เชื่อว่าถ้าเป็นแบบนั้นแล้วเนี่ยลูกก็น่าจะยังมีชีวิตอยู่ค่ะ หนูว่าไม่ไหวแล้วค่ะหนูเจ็บท้องมาเลยหนูนอนไม่ได้ค่ะหนูต้องนั่งก็ยังไม่มีใครมาทำ
ก็เป็นเรื่องที่สามีภรรยาคู่นี้ก็ร้องเรียนขอความเป็นธรรมนะคะ

นำหลักฐานทั้งหมดเตรียมส่งประสานไปยังรองเลขา
ที่การสปสชเพื่อช่วยเหลือเยียวยาตามมาตรา สี่สิบเอ็ด นะคะ
ส่วนโรงพยาบาลดังกล่าวก็มีรายงานแจ้งว่า
ได้นัดเจรจากับครอบครัวผู้เสียหายในวันพรุ่งนี้ค่ะ